คุณผู้ชมค่ะวันนี้ครบหนึ่งปี
กับการจากไปของคุณแตงโมนะคุณผู้ชม
เวลาผ่านไปเร็วจริงจากความเสียใจในวันนั้น
ตอนนี้ก็แปลเปลี่ยนมาเป็นความคิดถึง
ของคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยใครที่ติดตามข่าวหลายคนนะ
ก็รอคอยปฏิหารหวังว่าจะเกิดขึ้นแต่สุดท้ายมันไม่เกิดขึ้นนะฮะ
อย่างที่เราทราบข่าวกันไปจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ
เชื่อว่ามีหลายคนที่ยังคงอาลัยแล้วก็คิดถึงแตงโมนิดา
หนึ่งในนั้นคือผู้ใหญ่ในวงการที่แตงโมเคารพค่ะอย่างพี่เอสุภาชัย
พี่เอเนี่ยลงคลิปวิดีโอนี้ที่แตงโมมาเจอพี่เอที่บ้านนะ
กอดกันพูดคุยกันหลังจากนั้นเธอก็เสียชีวิตไปค่ะ
พี่เอเขียนข้อความบอกว่าคิดถึงนะลูก
ส่วนทางด้านน้องสาวคนสนิทโมอามีนาค่ะก็ได้โพสต์ภาพนี้นะคะ
เป็นเหมือนภาพวาดมีสาว โมเองแล้วก็แตงโม

ใส่เพลงด้วยรักและผูกพันของพี่เบิร์ดทงชัยค่ะ
รวมไปถึงมีวีดีโอที่รวมทุกโมเมนต์ของแตงโม
โดยใส่เพลงถ้าเราเจอกันอีก
โมบอกว่ายกเพลงนี้เป็นเพลงของแตงโมตลอดไปเลย
รักแล้วก็คิดถึงพี่แตงโมมากนะฮะ
ตั้งใจจะทำให้พี่สาวเพลงนี้จะไม่มีวันหายไป

และคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่ท่าเรือ
พิบูลสงครามหนึ่งนนทบุรีค่ะ
ก็มีแฟนคลับนำภาพถ่ายแล้วก็ช่อดอกไม้นะคะ
ไปวางไว้ที่ท่าเรือเพื่อรำลึกถึงแตงโมด้วยในวันนี้นะคะ
ส่วนงานรำลึกการจักรไปจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ค่ะซึ่งวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เดี๋ยวพี่ก็ไปทำข่าวด้วย
ส่วนหนึ่งก็คือไปไว้อะไรด้วยแต่จริงก็คิดถึงนะคะ
เพราะว่ายังจำได้เลยก็คือวันนี้ตอนกลางคืนเราก็ทราบข่าว

วันนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยพี่แจ๊คออกไปในสถานที่เกิดเหตุเร็วมาก
ก็คือไปตั้งแต่ตีหนึ่งอยู่จนถึงประมาณหกโมงเช้า
แล้วน้องนัทกิตภัทรก็มามาทำข่าวต่อ
คือในความรู้สึกตอนนั้นก็ยังจำภาพบรรยากาศ
ก็ไปนั่งรอตรงนี้คุณผู้ชมแล้วก็คือยังคิดว่าแบบต้องมีปฏิหารแหละ
ก็คิดเหมือนเขาว่าเออแตงโมคงอยู่ที่ไหนสักแห่งล่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดก็เป็นอย่างที่ทุกคนทราบนะคะ
แต่ว่าความน่ารักของแตงโมยังอยู่ในใจของทุกคนนะคะ
รวมไปถึงพี่แจ๊กกะรีนแล้วก็เพื่อนๆที่เคยได้ร่วมงานมาตลอดนะคะ ใช่

แป๊บเดียวหนึ่งปีแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ